ไปดูต่อกันที่เรื่องน่ายินดีของบ้านหนุ่มพีชพัชระกันหน่อย
ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักของพีชพัชระแล้วก็ภาพรวมครอบครัว
เป็นพี่สาวของหนุ่มพีชนะคะที่ประเทศอังกฤษ

ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวช่วงปลายปีที่แล้ว

ทะเบียนหย่ากับคุณพ่อไปเมื่อปีที่แล้ว
แต่โอกาสพิเศษของครอบครัวแบบนี้ค่ะ
ทุกคนก็ได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง
มีความอบอุ่นยังไงบ้างให้พีชเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
เหมือนหลายคนเห็นภาพครอบครัวแล้วก็แบบ สบายใจ
บายใจดีใจด้วยกับภาพนั้น ก็ดี

ใจเราคิดยังไงไหมคะลุ้นอยากให้แบบกลับมาเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้
คือคือด้วยความที่เรา
เพราะมันเป็นครอบครัวแน่นอนเราคิดอยู่แล้ว
แต่ว่าบนพื้นฐานความจริงก็ต้องรอเขาคุยกันอีกที

ส่วนใหญ่ก็คืออยู่ด้วยกันแล้วก็แฮปปี้ด้วยกันแหละ

ก็กินข้าวด้วยกันได้ก็ยังนั่งกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้

ก็ยังคงเป็นพ่อแล้วก็เป็นแม่กันอยู่นะคะ
ส่วนที่เห็นพีชผอมลงแล้วก็หล่อขึ้น

เพื่อโปรเจกต์ละครเรื่องใหม่ทุ่มสุดตัวค่ะ

รอบนี้เนี่ยฟิตตั้งใจลดไปยี่สิบกิโลค่ะ

ก็รอติดตามหนุ่มพีชพัชระกันด้วยนะจ๊ะ

เป็นคนที่ดูแลตัวเองนั่นเองนะคะ

ก็อยากจะช่วยดูแลหนุ่มพีชด้วยเหมือนกันนะคะ